คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่จังหวัดระยองเป็นประเด็นพิพาทระหว่างแม่ค้าขายอาหารทะเลสดนะคะ
กับเจ้าของตึกที่ปล่อยให้เช่าคือเขาก็ถกเถียงกันอยู่หลายครั้งหลายคราจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าของตึกถึงขั้นเอาป้ายมาติดเอาไว้ ครับ
ต่อว่าทางคนเช่าอะค่ะเหมือนกับว่าเป็นบุคคลอันตรายห้ามเอาป้ายออกด้วยนะ
แต่ก่อนอื่นไปดูที่เขาถกเถียงกันก่อนทั้งสองฝ่ายนะคะ ใคร แล้วใคร
ฉันเปิดทุกวันฉันมีหลักฐาน นี่ค่ะโตเถียงกันระหว่างเจ้าของตึก

ตลาดแห่งนี้อยู่ในตะบนมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองค่ะ
เจ้าของตึกก็คือผู้หญิงวัยกลางคนที่ไม่พอใจที่มาโวยวาย

ก็โวยวายว่าทำไมไม่เปิดขายทั้งวัน
แล้วก็เหมือนกับจะให้ผู้เช่าย้ายออก
คือเขาก็ยืนยันว่าเปิดขายทุกวันตามเวลาของร้าน
ก็เลยเถียงกันแบบที่เห็นน่ะนะคะ
คุณผู้ชมคะสิบหกตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้
พ่อค้าขายอาหารทะเลสดกับภรรยา

แจ้งความเจ้าของตึกให้เช่าที่สภ.มาบตาพุธ
เขาบอกว่าคือเขาทั้งคู่เนี่ยสามีพระยาคู่นี้
เช่าตึกเพื่อขายอาหารทะเลสด
เช่าเดือนละสามพันห้าร้อยบาทหกเดือน
เปิดขายสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
เปิดไปได้สองเดือนป้าเจ้าของมาบอกว่าขายทั้งวันได้ไหม

แต่ทางสามีพระยาคู่นี้บอกว่าโอ้โหขายทั้งวันไม่ไหว

ขอขายเฉพาะช่วงเย็นก็แล้วกัน

ที่เห็นคลิปภาพเนี่ยคนขวามือเนี่ยแกไม่พอใจ

มายืนด่าหน้าร้านอยู่หลายรอบนะคะ

บอกขายทั้งวันได้ไหม
คือสุดท้ายเนี่ยตัวเจ้าของตึกให้เช่าเอาป้ายไปติดเลย
บุคคลอันตรายใครโดนหลอกให้เช่าระวัง
ห้ามเอาออกจนกว่าจะย้ายออกลักษณะประมาณนี้
ตัวคนเช่าเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหมาติดป้ายแบบนี้
เขาเสื่อมเสียนะแล้วก็แปลกใจกับเจ้าของตึกให้เช่าอะ
เพราะว่าเขาก็จ่ายค่าเช่าตรง
ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคนเช่าไม่ใช่เหรอ
จะขายวันไหนจะหยุดวันไหนจะขายกี่โมง
มันก็เป็นสิทธิ์ของคนเช่านี่ก็จ่ายค่าเช่าตรงนะ
ติดป้ายเอาไว้แบบนี้เลยอะค่ะ
คือสามีพระยาคู่นี้บอกว่าไม่ใช่แค่เขานะที่โดน
คนเช่ารายอื่นที่มาเช่าก็โดนป้าเจ้าของตึก
โวยวายอารวาสแบบนี้อยู่หลายคนเหมือนกัน
ตำรวจสพมาพตะพุธก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้

ก็ต้องคุยทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ตลาดไปหาข้อมูลเพิ่มนิดนึง
ไปเจอเจ้าของตลาดเจ้าของตึกอะค่ะ
ป้ามาเรียงนานาประเสริฐอายุหกสิบห้าปี
ป้าบอกว่าขอเล่ามุมป้านิดหนึ่งฟังมุมป้าด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นไอ้ป้ายที่เอาไปติดป้ายอมรับว่าป้าติดเอง
แต่เจตนาจริงก็คือป้าอยากให้เขามาขายของทุกวัน
ตลาดมันจะได้ไม่เงียบร้านอื่นก็จะได้ไม่มีปัญหา

อ๋ อ ถ้าเกิดเปิดบ้างปิด บ้างมันเสียหมดเลยทั้งตลาด

ป้าก็เลยบอกว่าเมื่อวานคุยกับทางคนเช่าแล้ว
ว่าอยากให้เอากระชังที่มีน้ำทะเลออกจากห้องเช่า
เพราะว่าพื้นมันเสียหายถ้าน้ำมันไหลอะไรออกมาน้ำทะเลมันเค็มอะเนาะ
เจ้าของร้านก็คือคนเช่าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกให้ภายในอาทิตย์นี้
แต่ทางเจ้าของตึกเขาก็บอกว่าถ้าเกิดดำเนินการ
ตามที่ขอความร่วมมือก็ว่ากันก็เช่าต่อก็ได้
เรื่องค่าเช่าก็จ่ายตรงเวลานะ
ขอให้จ่ายตรงได้ไหมวันที่ห้าของทุกเดือน

ตั้งใจจะให้คนได้ทำมาหากินป้าเจ้าของตึกบอกว่า
ค่าเช่าก็ไม่แพงอยากให้เช่าราคาก็ถูก
ไม่มีที่ไหนเช่าราคาถูกขนาดนี้หรอก
ล็อกอะแปดคูณแปดเมตรอะ สามพันห้าร้อย ต่อเดือน
แต่ประเด็นคือป้าแกบอกว่ามันอยากให้ขายแบบพร้อมเพลียงกัน

เราจะทำตลาดเราตั้งการ ให้ค้าขาย
เราจะทำตลาดเราสร้างการสร้างที่ให้คนทำกิน
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจสร้างให้อยู่เฉยอะค่ะ
เรามีเจตนาค่ะแล้วถ้าเขามาทำลายความตั้งใจดีของฉันทำไม
ฉันตั้งใจดีทำเนี่ยแค่สามพันห้าค่ะเนี่ยดูสิ
ห้องคู่ค่ะ ก็ให้ขายได้แต่คุณต้องเอาน้ำทะเลออก
แต่เขาไม่ยอมเอาน้ำทะเลออกซึ่งมันซึม
คุณว่าไม่เสียหายในแง่ของคุณไม่เป็นเจ้าของ
เดี๋ยวฉันเป็นเจ้าของเสียหายถ้าคุณค้าขายเนี่ยฉันไม่ว่า
ดูเป็ดย่างสิคะย่างจนควันลมไปหมด ฉันก็ไม่ว่า
นี่ด้วยความที่ว่าป้าเป็นเจ้าของตึกปล่อยเช่าแล้วป้าก็เป็นเจ้าของตลาด
ป้าเขามองในมุมของป้าเองว่าก็อยากจะให้ภาพรวมของตลาดมันคึกคัก
เจ้าของตลาดหรือคุณป้าคนนี้ก็บอกว่าก็พร้อมไปให้ปากคำกับตำรวจ
พร้อมที่จะไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้ทางคนเช่าไปเจอกันเลยไหม
ไปคุยพร้อมกันเลยต่อหน้าตำรวจสองฝั่งเลยไหม
นี่ค่ะทีนี้มันมีร้านซักรีดอยู่ใกล้กับร้านที่เกิดเรื่องอะค่ะ
เราได้คุยกับเจ้าของร้านซักรีดอะนะคะคือร้านเขามาเปิดตอนห้าโมงเย็น

ใช่เปิดเย็นเหมือนกันแล้วก็มาเปิดอาทิตย์ละสองครั้งด้วยซ้ำ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่ทางสามีภรรยาคนเช่า
แล้วเปิดเป็นร้านอาหารทะเลที่เป็นประเด็นนะคะ
ว่าเออมาคุยกันหน่อยได้ไหมจะได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เผื่อคนเช่าได้เจอกับคุณป้าเจ้าของตลาดเจ้าของตึก
ก็จะได้มาเจรจากลายเกลี่ยกันอีกสักรอบหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้มาคุยกันนะคะ
สุดท้ายหรือว่าคงจะต้องรอให้ทางตำรวจเป็นคนกลางในการเจรจาละมั้งเนาะ